หลังหนึ่งที่หนองบัวลำพูนะครับมีชายคนหนึ่งถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามายิงเสียชีวิต ค่ะ
คือเขาเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่นะแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่ไม่อยู่
เนื่องจากผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีอาการทางจิตประสาท
จากการเสพยาเสพติดคลุมคลั่งบ่อยอารวาสบ่อย
กับแม่ก็เลยหนีไปอยู่ที่อื่นทีนี้พออยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ย
เอ้า ถูกคนมายิงเสียชีวิตนะถึงในบ้านแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมีแล้วนะครับ
ภาพจากล้องวงจรปิดเนี่ยเปิดเผยให้เห็นคนร้ายมาแล้วนะครับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อยู่ในท้องที่ของสภ.สุวรรณคูหานะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ผู้ชายคนนี้ เดินเข้ามาที่บ้าน ด้อมๆมองๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนตีห้า ของวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับ นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของผู้ตายเนี่ย
จะเห็นชัดเลยว่าคนร้ายแต่งตัวมิดชิดนะครับเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่รองเท้าบูธด้วย
หมวกแบบมีไฟฉายคาดศีรษะด้วย ถือปืนลูกซองยาวเดินมาย่องอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วก็ส่องแล้วก็ยิงเข้าไปข้างในนี่ฮะ แบบส่องก่อนนะส่องก่อนนะครับ
แล้วเคาะประตูเรียกนะครับมีเคาะประตูเรียกด้วยนะครับ
ผู้ตายที่ชื่อนายสถิตพึ่งเมืองอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยเขาอยู่ในบ้าน
แล้วนายสถิตก็เปิดประตูออกมานะฮะพอเปิดประตูออกมา จังหวะนี้นะครับ
ก็ถูกยิงใส่หนึ่งนัด นี่เห็นไหมปึ้ง
แล้วก็ไปเลยนะครับ เดินหายไปทางข้างบ้านนะครับ
นี่ฮะนี่คือ หลักฐานนะครับที่ทำให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบห้าสิงหาคม
เป็นบ้านสองชั้นนะครับผู้ตายเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
ชื่อนายสถิตพึ่งเมืองอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ตรงชั้นล่างของบ้านนะครับตรงจุดนั้นนะฮะ
ที่เป็นภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นนะครับ
ถูกปืนลูกซองยิงเข้าเบ้าตาขวานะครับทะลุออกกกหูนะฮะ
เลือดเนี่ยที่ไหลนองอยู่เต็มพื้นตอนที่มีคนมาเจอแล้วเจ้าหน้าที่มา
มันก็แห้งกรังแล้วนะครับ มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือตีห้ายี่สิบห้าสิงหาคมตามเวลาในภาพนะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าก็คงจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยแหละฮะ
เพราะว่าเลือดมันแห้งกรังหมดแล้วเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านหลังเกิดเหตุ
บอกว่านายสถิตเนี่ยเขามีอาการทางจิตประสาท จากการเสพยาเสพติดจนหลอนจนคลั่ง
ปกติแล้วอยู่กับพ่อกับแม่แต่เวลาคุ้มคลั่งจะทำร้ายพ่อกับแม่
เพื่อนบ้านเองก็โดนนะ มีอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนบ้านบอกว่านายสถิตเนี่ย
เขาก็เคยมาทำร้ายนะครับแล้วเขามีปืนลูกซองยาวอยู่ในบ้านอยู่สองกระบอก
มีมีดอีกห้าเล่ม ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่านายสถิตเขาเคยบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัว ค่ะ
เมื่อยี่สิบสิงหาคมนะครับตามข้อมูลที่ชุดสืบสวนของสพสุวรรณคูหาได้มาเนี่ย
นายสถิตผู้ตาย ได้ขอเงินพ่อไปซื้อกล้องวงจรปิดแล้วเอามาติดตั้งรอบบ้านเลยนะ
คือกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ ผู้ตายขอเงินพ่อไปซื้อมาติดนะยี่สิบสิงหาคม
พอติดกล้องวงจรปิดเสร็จมีเรื่องทะเลาะกับพ่อกับแม่จนพ่อกับแม่บอกโอ้โหอยู่ไม่ไหว
พ่อกับแม่ก็เลยหนีไปอยู่กับลูกสาวที่อุดรธานีไม่บอกนายสถิตด้วยว่าไปแล้วไม่อยู่แล้ว
นายสถิตก็เลยอยู่คนเดียว นายสถิตเนี่ยถึงขั้นไปแจ้งความคนหายที่สภ.สุวรรณคูหาเลยนะฮะ ค่ะ
บอกว่าพ่อกับแม่ผมหายออกจากบ้านความจริงพ่อกับแม่เขาบอกเขาไม่อยู่ด้วยแล้วเขาหนีแล้วนะฮะ
สิงหาคมก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดคนร้ายเนี่ยฮะแต่งกายมิดชิดแบบนี้นะครับ
หมวกปิดบังใบหน้าหมดขี่จักรยานยนต์มาที่หน้าบ้าน แล้วก็มาเรียกนะครับ
พอนายสถิตออกมาก็ใช้ปืนลูกซองยาวยิงใส่เขากระสุนเข้าเบ้าตานะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านคนร้ายก็หลบหนีไป
ตอนนี้สพสุวรรณคูหานะครับกำลังไล่ตรวจสอบ ภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เพิ่มเติมอยู่นะครับ
แต่บางตัวก็เปิดไม่ได้นะฮะที่รอบบ้านที่นายสถิตผู้ตายเขาติดเอาไว้เนี่ย
มีตัวนี้เปิดได้เมื่อสักครู่นี้บางตัวก็เปิดไม่ได้เพราะว่าเขาใส่รหัสเอาไว้ ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาเปิดให้นะครับ แล้วก็ต้องไล่ติดตามหาตัวคนร้ายต่อไป อืม